คุณผู้ชมก็เดาไม่ยากนะคะว่าถ้าเกิดใครไปเยี่ยมที่ภูมิใจที่เพื่อไทย

มิ้นช็อกต้องไปดื่ม
บรรยากาศการดื่มเนี่ยโอ้โหมันชื่นมื้นอะไรจะขนาดนั้น

บรรยากาศชื่นมื้นหวานชื่นค่ะไม่รู้ว่าจะหวานกว่ามิ้นช็อกหรือเปล่านะคะ
ก็ในแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยและแก่นำพักเพื่อไทยนะคะ
พาคุณอนุทินและทางแก่นำพักภูมิใจไทย
ไปที่ Think Lab Creative Space and Cafe นะ
ก็ไปร่วมพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน
เป็นเครื่องดื่มยอดฮิตของพักเพื่อไทยเขา

แล้วก็จังหวะชนแก้วกันก็มีการแซวนิดหน่อย
บอกอย่าไปลงข่าวว่าชนแก้วสีน่าน
ผวนคำไงชนน่านศรีแก้ว
เย้ย เย้ยแหมเหมือนตลกเลยอะแบบนี้ ชนแก้วสีน่าน

เต็มสิบให้เท่าไหร่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้โห ให้สิบเอ็ดเลยค่ะ
คุณหมอชนน่านก็พูดเสริมว่าหรือเจ็ดสิบเอ็ด
ก็หมายถึงจำนวนเสียงของภูมิใจไทย
คุณอนุทินดื่มไปตั้งสองแก้วนะคะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวก็ถามค่ะ
คุณอนุทินเลยย้อนถามกลับไปว่าคืออะไรเหรอ
นักข่าวก็เลยอธิบายไปว่าก็อร่อยหรือเปล่า
คุณอนุทินเลยตอบว่าตามหัวหน้าชนนั่น
อร่อยแล้วกินแล้วชื่นใจ จะกลับมากินอีกไหม อืม
คุณอนุทินบอกว่าก็แล้วแต่หัวหน้าชนน่าน

เห็นไหมหยอดไปที่หัวหน้าชนน่านหมดเลยนะคะ
แก่นำทั้งสองพักก็ชนแก้วร่วมกันค่ะ
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณอนุทินได้ชูแก้วที่มีโลโก้

ชื่อเล่นของคุณแพทองทานชินวัฒน์นะคะ
แล้วก็ให้นักข่าวถ่ายภาพเอาไว้
ไทยรัฐทีวีขอรวบรวมการดื่มมิ้นช็อกนิดหนึ่ง
ใครไปเพื่อไทยแล้วได้ไปดื่มแล้วให้คะแนนเอาไว้
แต่ละคนให้คะแนนกันเอาไว้อย่างไรบ้าง
ย้อนกลับไป ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ชิมมิ้นช็อก คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
ท่านให้แค่สี่เต็มสิบ เหมือน ยาสีฟัน บอกรสชาติเหมือน ยาสีฟัน
หกมิถุนายนคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
ลองชิมมิ้นช็อก บอกรสชาติเกินร้อยอร่อยมาก

คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ให้คะแนนสิบเอ็ดเต็มสิบบอกว่าอร่อยกินแล้วชื่นใจ
วันนี้ไปที่พักเพื่อไทยกันหลายพักนะคะ

แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในรายละเอียดนะน้องคิงเนาะ
คุณสุวัสดิลิปตะพันลบประธานพักชาติพัฒนากล้า
ที่ถูกเทียบเชิญไปคุยวันนี้เหมือนกัน
บอกให้คะแนนมิ้นช็อก เก้าจุดเก้า อร่อยมากๆเลย
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
ให้สิบเต็มสิบบอกรสชาติเหมือนไอศกรีมที่ชอบ
นี่ค่ะไม่รู้ว่าการให้คะแนนมิ้นช็อก
จะสื่ออะไรได้บ้าง ไม่รู้ ว่าจะสื่อ อะไร นั่นสิครับโอ้ แทงเยอะไปหมดเลยนะ
แต่เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้พักชาติไทยพัฒนาไปคุยบ่ายสองโมง
ชิมมิ้นช็อกแล้วจะให้กี่คะแนน ครับ